ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ให้เราเลิกกัน
ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที

คำไหน คำว่ารักมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ

ร้องได้ อืม เอาละครับเพลงนี้เพลงที่สามแล้วนะครับ
มีมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับน้องขวัญร้องได้หรือว่าร้อง
ผิดครับ

เพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานั่นเองนะครับ

ของผู้แข่งขันของเรานักสู้ชีวิต
นะครับน้องขวัญที่ทำสำเร็จ

อยากไปกอดคุณแม่ก่อนไหมมา

พี่หนุ่มพาไปพี่หนุ่มพี่หนุ่มมานี่ไปกับ

แม่ขอบคุณมึงมากเลย

ลูกครับ
แม่ ลูก

ตั้งสติ

มั่นใจเนอะ กอดครูกอดครู

ได้แล้วเนอะ น้อง เจ้า เจ้า

นะ ครับยินดีที่ให้แล้วครับ น้องทำดีๆแล้ว สุดยอดแล้ว ขอบคุณครูมาก
ที่ครูช่วยหนูมาต
ลอด ครู ทุกสิ่งทุกอย่างแก่หนูทุกอย่าง หนู
ขอบคุณครูมาก ครูคือ
ค่ะ

เก่งมาก ครูจะไม่ร้องไห้นะ
ก็เป็นกำลังใจให้หนูไม่ร้องนะคะ

ค่ะครูก็รักหนูค่ะ โอเค

ความทราบซึ้งในการที่ทำสำเร็จ

คะ

ไม่ได้ชื่นบานไม่ได้มีความสุขกัน
มานานขนาดไหนคะคุณแม่

หนูอยากขอบคุณรายการนี้

แล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านด้วย

ขอบคุณนะครับ

รวมทั้งช่องไทยรัฐทีวีเรา
พวกเราทุกคนยินดีนะครับ
ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนจริงนะครับ

น้องขวัญยังปิ๊กบ้านก็ได้นะ
ตอนนี้ต้องอยู่กับเราไว้
เพราะว่ายังร้องไม่ผิดและยังไม่หยุดนะครับ
แต่ว่าเวลาหมดก็ต้องมาต่อกันในคราวหน้านะครับ
ก็กลับมาเชียร์น้องขวัญคนนี้ได้
กันต่อไปนะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ช่อง สามสิบสอง วันเสาร์และวันอาทิตย์ สอง วันเลยครับ

มีอีกรายการหนึ่งค่ะที่ดีต่อใจเหลือเกินค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อคุณผู้ชมเหนื่อยล้าไม่ต้องเดินเข้าป่าค่ะ
จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ตอนนี้หนูก็ต้องรักษาเรื่องไตค่ะ
ในสี่ปีที่ผ่านมานี้อาการของคุณแม่สุดหนักไปแค่ไหนคะคุณแม่
ขั้นถึงที่ว่าบางครั้งหยุดหายใจเองค่ะ
บางครั้งนะคะก็สลบไปเลยอย่างนี้ค่ะ

ก็เขย่าค่ะแล้วแม่ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วแม่ก็ถามว่าแม่เป็นอะไร
หนูคิดว่าโอกาสรอดมีอยู่น้อยมาก
ทุกวันนี้หนูคิดอย่างเดียวว่า
หนูต้องอดทนให้ได้หนูต้องสู้ให้ได้เพื่อลูก
กอดหมอนนอนหนาว รั
สวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ
พี่คลายรักไปจากน้อง